เหตุการณ์เขื่อนแตกที่สปปลาวนะคะทำให้เราได้เห็นทานน้ำใจของคนไทย่ ที่หลั่งไหลใช
ส่งต่อความช่วยเหลือไปหาพี่น้องชาวลาวนะคะรวมไปถึงคนในวงการบันเทิงของเราก็เหมือนกัน
ไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือธันวาสุริยจักร
ธันวาเองเนี่ยเป็นคนที่เกิดแล้วก็เติบโตมาที่ลาวนะครับคุณผู้ชมเป็นพระเอก
น้อยคนนะจะรู้ ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยธันวาบอกว่าเตรียมที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์เขื่อนแตกที่อัตตปือ
และยังฝากขอบคุณมาถึงพี่น้องคนไทยที่ร่วมกันส่งต่อความช่วยเหลือไปยังประเทศเพื่อนบ้านในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะครับที่ร่วมบริจาคให้กับผู้ประสบภัยที่ประเทศลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนๆก็ตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะ
ครั้งแรกที่ผมได้ทราบข่าวนะครับ ผมรู้สึกว่าสัมผัสสะเทือนมากๆนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะว่าเหตุเมืองที่เกิดเหตุเนี่ยห่างจากเมืองที่ผมเกิดเพียงแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเองนะฮะ
ซึ่งจะรับบริจาคถึงแค่ช่วงเที่ยงของวันนี้เท่านั้นตอนนี้ยังพอมีเวลาตอนนี้ สิบโมงห้าสิบ กว่านาทีนะคะ